ว่าช่วงนี้เนี่ยเข้าสู่เทศกาลแห่งความรัก

ก็เลยขออัปเดตความหวานของคู่หวานในวงการบันเทิงกันบ้างดีกว่า

คู่นี้เนี่ยเขามีความหวานมุ้งมิ้งกันอยู่ตลอดเวลาอย่างที่รู้ กันนะคะ ค่ะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็ไปถามเขาว่าเออวันวาเลนไทยนี้เนี่ยเขาจะพากันไปที่ไหน
ซึ่งนางเอกสาวเขาก็บอกนะคะว่าเตรียมควงแฟนนุ่มไปดินเนอร์
ต่อจากนี้เนี่ยก็จะมีแพลนไปเที่ยวเมืองเหนือด้วยนะคะ
ซึ่งความสัมพันธ์ในตอนนี้เนี่ยถือว่าเรียบง่ายไม่ค่อยได้เจอกันบ่อย
แต่ความมุ้งมิ้งเนี่ยไม่ลดน้อยถอยลงไปเลยนะจ๊ะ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
อย่างเงี้ยเริ่มยุ่งมากเราก็ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ไม่ไม่ไม่พยายามที่จะไม่งอแงกันนะก็จะต้องบอกว่าโอเคทำงานคือทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วว่างเราค่อยมาเจอกัน

ว่าตอนนี้เจ้าตัวอยู่ในช่วงทำดุษฎีนิพล
ซึ่งสารวัตรหมีเนี่ยก็คอยให้คำปรึกษาช่วยเหลืออยู่ตลอด

ค่ะ ค่ะ ก็อยู่ในช่วงที่
ทำดุษฎีนิพนธ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแพนก็
ก็ รอสรุปหัวข้ออยู่อะไรเงี้ยว่าจะเริ่มทำแต่ก็ยังมีเปลี่ยนเล็กน้อยอะไรเงี้ย
พี่หมีก็คอยช่วยตลอดนะคะเรื่องถ้าเรื่องเรียนอะไรอย่างนี้

ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสารวัตรหมีกับแพนเค้กค่ะ
เขาเคยให้สัมภาษณ์กันเอาไว้ว่าถ้าเรียนจบปริญญาเอก
เป็นดรเมื่อไหร่แพลนงานวิวาก็จะมาทันที
ก็ถือว่าอาจจะมีข่าวดีในเร็วนี้เพราะว่าจะจบปีหน้าแล้ว

ก็เป็นกำลังใจทั้งสองคนด้วยนะคะ